เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับ
แล้วก็พูดถึงประเด็นคุณทักษิณ
พูดประมาณว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณทักษิณนั้น
พ้นโทษแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีการขอคำปรึกษาอะไรต่าง

วันนี้ครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งแน่นอนครับ
คุณพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยก็เป็นคนสนิทคนหนึ่งของอดีตนายกทักษิณนะฮะ
ก็แสดงจุดยืนครับหนุนแนวคิดของนายกอย่างเต็มที่นะครับ
ก็คือจากกรณีเมื่อวานนี้ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ก็คือว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับนายกเศรษฐาเนี่ยพูดเอาไว้ เกี่ยวกับคุณทักษิณ อืม
ก็บอกว่าคุณทักษิณก็เป็นอดีตนายกที่พูดตรงก็คือว่าอาจจะได้รับความนิยมมากที่สุดคนนึง
ประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับถ้าเกิดว่าพ้นโทษมาแล้วก็อาจจะขอคำปรึกษา
ล่าสุดวันนี้ครับท่านนี้นะฮะคุณภูมิธรรมเวชยชัยตอนนี้ก็รักษาการในส่วนของนายกอยู่ด้วย
เพราะว่านายกอยู่ต่างประเทศบอกว่านายกเศรษฐาให้ความเห็นดังกล่าว
เพราะอยากได้ประสบการณ์และความสามารถของคุณทักษิณหากไม่ติดขัดด้านกฎหมาย
ก็น่าจะเป็นไปได้นอกจากนี้ครับทางรัฐมนตรีภูมิธรรมนะครับ
บอกอีกว่าคุณทักษิณพูดเสมอว่าพร้อมจะช่วยเหลือประเทศชาติ
แล้วก็เชื่อว่าหากไม่รับตำแหน่งการเมืองก็จะไม่เกิดปัญหาความขัดแย้ง
เพราะรัฐบาลฟังเสียงของประชาชนกลุ่มต่างอยู่แล้ว
ซึ่งทางคุณทักษิณเองก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเช่นเดียวกัน
ฮะ The uh, being uh, ก็พูดอยู่เสมอว่ากลับมาคราวนี้ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็อยากจะ อยู่กับครอบครัวส่วนเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเนี่ย
ถ้าสามารถช่วยอะไรได้ก็ยินดี
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นก็เป็นไปได้นะครับถ้า
ถ้าทุกอย่างมันอยู่ที่เป้าหมายที่ทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าถ้าได้มีการร่วมมือกัน แล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากท่านไป
นะครับแต่ยังไงก็ดีก็ต้องดูดูข้อข้อกฎหมายต่างๆว่าท่านพ้นเรียบร้อยไหม
แล้วว่ากฎหมายมีปัญหาอะไรไหมในเรื่องนี้
นี่ครับฟังความเห็นของคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณทักษิณไปแล้ว
ฟังความเห็นของคนที่เอาพูดง่ายคือไม่โอเคคุณทักษิณบ้าง
เฉพาะอภิษฎที่ได้รับจากการ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจว่ากันเถอะ
ก็คือทางกลุ่มคอปทเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย
ก็คือ เขามีการตั้งคำถามเรื่องของการที่ว่าคุณทักษิณนั้นมีอภิสิทธิ์ไหม
เอื้อประโยชน์เหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นไหมรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จำได้ไหมฮะกลับมา ยี่สิบสอง สิงหาคมวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน ค่ะ
ก็คิดหลวมก็เดือนหนึ่งแล้วนะนะครับคอปทก็เรียกร้องให้เปิดเผยรายละเอียด
อาการป่วยต่อสังคมนะครับทั้งอาการช่วงแรกทำไมให้ไปรักษาตัวที่เรือนจำ
อยู่เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองและสาเหตุที่ต้องผ่าตัดใหญ่
สอดคล้องกับที่ทางบุตรสาวคุณแพทองธารพูดเนี่ยนะฮะผ่าตัดอะไรผ่าตัดที่ไหนโรคอะไร
แล้วก็ขอให้หน่วยงานต่างเช่นองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนด้านกฎหมาย
สังเกตการเรื่องของอาการป่วยด้วยของทางคุณทักษิณด้วย
นะครับอันนี้ฮะเป็นประเด็นการเมืองนะที่น่าสนใจนะครับ ใช่ค่ะ